เรากลับไปสร้างคนให้ฉลาดดีกว่า
แล้วก็มีการที่ให้คุณทักษิณเนี่ยเข้ามา
ในการที่เราจะคัดเลือกบุคคลที่เข้ามา
เราเรามีวิธีขั้นตอนแบบไหนอะไรยังไง
เรื่องแรกเนี่ย ตอนที่กลุ่มแคร์เราออกมาพูด
เราไม่ได้มา เรื่องคุณทักษิณเป็นเรื่องแรกนะครับ
เราทำเรื่องที่เป็นวิกฤตของประเทศ
เราทำเรื่องเกี่ยวกับการระบาดของโรคระบาด
เราทำเรื่องวิกฤตของวิชาชีพต่างๆในสังคมไทย

แล้วก็ช่วยกันเสนอทางออกของประเทศ
วันนี้สิ่งที่สำคัญที่มีบทบาทของคุณทักษิณ
เข้ามาเกี่ยวข้องที่กลุ่มแคร์เชิญมาคุยเนี่ย
เราเริ่มต้นจากคิดการคิดที่ว่า

สองวิกฤตใหญ่ที่กำลังเป็นปัญหาของประเทศขณะนี้

ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือวิกฤตของโรคระบาด
ซึ่งเป็นวิกฤตใหญ่ของโลกด้วยเหมือนกัน

ทำให้คนของเราเนี่ยสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้น

มีวิชาชีพที่มั่นคงมากขึ้น

มันเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่มีเป้าหมาย

สิ่งที่คุณทักษิณมีประสบการณ์และมีความสามารถเนี่ย
การเคลื่อนไหวของคุณทักษิณกลายเป็นที่จับจ้อง
และก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ได้จากทุกฝ่าย
เพราะคุณทักษิณก็เป็นผู้นำที่มีความโดดเด่น

แล้วก็มีทั้งคนที่มีปัญหาไม่ไม่พึงพอใจ

ไม่มีข้อตำหนิติเตียนจากฝ่ายใดเลย

วันนี้กิจการล้มละลายไปเยอะ

หรือว่าจะให้การมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมือง

ผมก็ยังไม่เคยเห็นคุณทักษิณ

หรือได้มีทิศทางการเคลื่อนไหว
ที่นำไปสู่ประเด็นคำถามเหล่านั้นนะครับ

แล้วสิ่งที่คุณทักษิณเคยทำเนี่ยประสบการณ์ตรงนั้นน่าสนใจไหม
ความไม่สบายใจหรือจะคิดในทางลบอย่างไรก็คิดไป

แล้วมันปรากฏเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนมากกว่าว่า
ขณะนี้สิ่งที่คุณทักษิณพูดก็ดีเสนอก็ดี

สาระของมันไม่ได้มาเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อตัวคุณทักษิณ
มันคือการบอกประสบการณ์กับการให้แง่คิดมุมคิด
มุมมองของการจัดการปัญหาเพื่อเกิดประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม
แล้วก็ไม่ได้มีอำนาจไปผลักดันอะไรด้วยตัวเอง
การที่จะออกจากวิกฤตเนี่ยถ้าเรามีความคิดอะไรที่ดี
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหน เราก็ควรจะหยิบรับไปใช้ได้
เราไม่ได้คิดว่าเราเป็นฝ่ายค้านคือค้านทุกเรื่อง
หรือพอคนไหนที่เราไม่ชอบฟังความคิดที่ดีแล้วจะไปหาทางออกให้ได้
เราไปไปมีปัญหาการเสนอว่านั้นปัญหานะฮะ
ผมคิดว่าสิ่งที่คุณทักษิณพยายามทำวันนี้คือ
พยายามใช้ประสบการณ์ของท่านที่อยู่ในประเทศมา
แล้วก็ไปเห็นโลกภายนอก เอามาเสนอให้สังคมไทยได้เห็น
ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่ควรจะชื่นชม
ยอมรับมากกว่าที่จะตำหนิติเตียน
ส่วนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยได้
ชอบไม่ชอบได้ แล้วก็จะเลือกหยิบใช้หรือไม่เลือกหยิบใช้
ก็เป็นวิจารณญาณของแต่ละฝ่ายนะครับ